เรื่องนี้ถูกนำมาเปิดเผยโดยเพจบิ๊กเรียนต้องขอบคุณทางเพจด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ผู้เสียหายเป็นน้องนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
น้องบอกว่าน้องไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านช่องทางออนไลน์
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้วก็บอกน้องว่าเป็นลูกชายนายตำรวจระดับสูงเลย
ก็เลยคุยกันผ่านทางไลน์คุยกันมาสองเดือน ผู้ชายคนนี้บอกว่าตัวเองอะเป็นช่างภาพ ครับ อืม
สุดท้ายนัดน้องผู้หญิงออกมาบอกมาเจอกันหน่อยอยากจะถ่ายรูป
เผื่อจะเข้าวงกงวงการน้องก็หลงเชื่อไปเจอ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพาน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะขึ้นรถและขับรถเข้าโรงแรมม่านรูดย่านนนทบุรี ครับ
ข่มขืนน้องผู้หญิงเสร็จพาน้องผู้หญิงไปส่งทิ้งเอาไว้หน้าห้าง โยนเงินให้ห้าร้อย อ่า
แล้วขู่เลยว่าอย่าแจ้งตำรวจนะ รู้ใช่ไหมพี่เป็นลูกใคร อ่า

นี่ค่ะ แต่มันไม่ใช่มีแค่คำพูดเรื่องราวที่น้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
คลิปภาพที่มีรถคันหนึ่งขับเข้าไปในโรงแรมม่านรูด
แล้วภาพจากคลิปคลิปเนี้ยภาพนี้ค่ะ นี่นะฮะ
มันตรงกับคำให้การของน้องนักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหาย

ขับเข้าไปในโรงแรมม่านรูดที่นนทบุรีวันศุกร์สิบเจ็ดธันวาคม

แสดงว่าล่อลวงเขาไปจริง
ใช่ค่ะคือตำรวจเองบอกว่าตรวจสอบแล้ว
สิ่งที่น้องผู้เสียหายให้ข้อมูลกับตำรวจ
และภาพที่ได้มามันสอดคล้องกันหมดเลยอะค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบนะคะ

ย่านบางกรวยนะคะบ่ายสามสิบเจ็ดธันวาคม
ทีมข่าวของเราบอกว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ร้านค้าด้านบางกรวยเห็นรถเก่งสีดำขับผ่าน ครับ
สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีก่อนจะเข้าม่านรูดในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เห็นไหมคะมันสอดคล้องกันหมด อืม
แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า รถคันนี้เข้ามาในโรงแรมม่านรูด
จริง เราตามเรื่องให้นะคะเราส่งคุณคารินกมุตโยธินทีมข่าวของเรา ครับ
ไปที่สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันคือผู้เสียหายและผู้ปกครองเขาไปให้ปากคำกับตำรวจและทีมสหวิชาชีพค่ะ
คือพ่อของผู้เสียหายปฏิเสธจะให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจนี่เป็นชั่วโมงนะ
ครับและทั้งคู่ก็เดินทางกลับ ทีเนี้ยพนักงานสอบสวน
เขาบอกว่าผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติมเพราะก่อนหน้านี้ให้ปากคำไปบ้างแล้ว
เบื้องต้นตัวผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุจะโดนแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์
ส่วนข้อหาอื่นต้องรอผลการตรวจร่างกายของน้องผู้เสียหายนะคะ
คือน้องไปตรวจมาวันนี้ แล้วก็จะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา ครับ
ทีนี้ค่ะ มีรายงานว่าหลังก่อเหตุแล้วเนี่ย
น้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายถูกขู่ เพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเองเนี่ย
เป็นลูกรองผู้บัญชาการตำรวจทางภาคเหนือ โอ้โห
โยนเงินให้ห้าร้อยทิ้งน้องไว้หน้าห้างแล้วไปเนี่ยค่ะ อ่า
ทีนี้เราก็ตรวจสอบดูนะคะว่าตกลงแล้วเป็นลูกของนายตำรวจระดับสูงจริงหรือเปล่า
ครับ ตำรวจบอกว่า ผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกของรองผู้บังคับการตำรวจนครบานแห่งหนึ่งค่ะ อืม
เป็นหลานของรองผู้บัญชาการตำรวจคนนึงค่ะ อืม
ก็คือเป็นลูกหลานของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จริงคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องราวทางคดีจะเป็นยังไงเพราะน้องผู้เสียหายเขาก็กังวลกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครับ เราไปคุยกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ท่านก็บอกว่าคือผู้เสียหายเป็นเยาวชน
น้องอายุเพิ่งสิบเจ็ดน้องแจ้งความเรียบร้อยแล้วที่แน่
ไอ้ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยมันโดนข้อหาพรากผู้เยาว์แน่ๆแหละ สน.ตลิ่งชันจะรับผิดชอบสำนวนในการสอบสวน
แต่ก็ยังไม่ได้มีการประสานกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งแต่ยืนยันว่าจะมีการทำงานร่วมกันในการสืบสวนและขยายผลเพิ่ม
สถานที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเป็นโรงแรมม่านรูดในอำเภอบางกรวย
ตรวจสอบแล้วมันเกิดขึ้นจริง เ พราะว่าคลิปภาพมันชัดมันสอดคล้องกับคำให้การของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายครับ
มันตรงกับหลักฐานทั้งหมดเลยอะค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เลยบอกว่า
แม้ว่าคดีนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุจะเป็นลูกเป็นหลานของตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมแน่นอน ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งดูนะคะ
นี่นะคะน้องผู้เสียหายยืนยันว่าจะเดินหน้าในการดำเนินคดีเอาเรื่องผู้ชายคนนี้ให้ ถึงที่สุดจริงๆค่ะครับ

คือคุณจะอ้างไม่ได้เลยนะฮะว่าน้องสมยอมยินยอมพร้อมใจคือเด็กยังเด็กเยาวชนอยู่เลยนะฮะ
น้องเป็นเยาวชน ค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับส่วน